หวาดเสียวหน่อยตอนเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือเด็ก
เพราะว่ามีเด็กกลุ่มหนึ่งเขาก็เล่นบอลกันอยู่ดีแหละ
แล้วก็เตะไปเตะมาโยนไปโยนมา

ปีนข้ามรวดหนามไปนะฮะปรากฏว่าลวดหนามเกี่ยวบริเวณน่อง
เจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีในการที่จะช่วยเหลือเด็กคนนี้ครับ เหตุการณ์นี้นะฮะเกิดขึ้นบริเวณหน้าบ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านตำนานนิเวศในเขตเทศบาลเมืองพัทลุงนะครับเนี่ยเจ้าหน้าที่กู้ภัยพยายามใช้ครีมตัดลวดหนาม

เพื่อช่วยเหลือน้องคิววัยเจ็ดขวบ
ซึ่งเกิดอุบัติเหตุขณะลอดลวดหนาม

แล้วลวดหนามเกิดเกี่ยวเนื้อบริเวณน่อง

แม่ต้องมาปลอบใจแล้วก็ต้องช่วยกอดไว้แบบนี้ด้วยนะ

คุณแม่เห็นลูกเจ็บคุณแม่ก็ร้องไห้เหมือนกัน

ก็นี่แหละครับก็ต้องพยุงกันไว้

เพราะว่าไม่สามารถที่จะขยับได้นะครับ
เด็กก็ร้องด้วยความเจ็บปวดเหลือเกิน
สุดท้ายสามารถช่วยเหลือน้องคิวออกมาได้
แล้วก็ส่งโรงพยาบาลพัทธลุงอย่างปลอดภัยครับ

น้องคิวแล้วก็เพื่อน สามถึงสี่ คน
ก็โยนเล่นฟุตบอลกันอยู่บนถนนในหมู่บ้านนะครับ
ซึ่งตรงจุดเกิดเหตุบริเวณริมถนน

และเจ้าของเขาก็นำรั้วลวดหนามมากั้นไว้

นี่ยังใหม่อยู่เลยมากั้นได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์
ขณะที่เด็กเล่นกันอย่างสนุกสนานแล้วครับ
ลูกบอลมันก็เกิดกระเด็นเข้าไปอยู่ในรั้วลวดหนาม
และน้องคิวเป็นคนอาสาจากกลุ่มเพื่อน
บอกว่าเดี๋ยวเราไปเก็บลูกบอลให้เองนะฮะ
จนเกิดอุบัติเหตุลวดหนามเกี่ยว
แล้วก็เจ้าหน้าที่ต้องเข้ามาช่วยเหลือดูแลเต็มที่อย่างนี้นะครับ